อีกหนึ่งที่ก็คือที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
หลายอำเภอเนี่ยประชาชนเริ่มกลับมาใช้ชีวิตตามปกติได้บ้างแล้วนะคะ
เพราะว่าน้ำก็เริ่มลดเหมือนกันและเมื่อวานนี้ฝนก็ตกลงมาไม่หนักมากค่ะ
พาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศล่าสุดกับคุณเจนศักดิ์แซ่อึ้ง
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานมาจากนครศรีธรรมราชค่ะ
ปริมาณฝนกลับมาตกหนักอย่างต่อเนื่องอีกครั้งนะครับ

ก็อาจจะทำให้ในหลายพื้นที่นั้นต้องเสี่ยงกับสถานการณ์ดินโคลนถล่มครับ
หลังจากที่เมื่อวานนี้ที่อำเภอศรีชนและอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราช

ซึ่งบางพื้นที่แทบจะไม่มีฝนตกแล้วจึงทำให้พื้นที่ประสบภัยหลายแห่ง
เริ่มกลับเข้าสู่ภาวะปกติครับ
โดยทีมข่าวได้สอบถามข้อมูลไปยังกรมป้องกันบรรเทาและสาธารณภัยสาขาสิชลนะครับ
ซึ่งดูแลพื้นที่ห้าอำเภอในจังหวัดนครศรีธรรมราช
ก็ได้รับข้อมูลว่าแม้จะไม่มีฝนตกในช่วงนี้
แต่เจ้าหน้าที่ยังคงเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
เพราะในหลายพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมนานกว่าครึ่งเดือนนะครับ

ซึ่งคาดว่าหากมีฝนตกลงมาอย่างหนักและตกติดต่อกันเกินสองชั่วโมง
ก็ยังคงมีโอกาสเสี่ยงที่จะเกิดสถานการณ์ดินโคลนถล่มซ้ำอีกทุกพื้นที่ครับ
ขณะเดียวกันหลายพื้นที่ยังอยู่ระหว่างการฟื้นฟูและสำรวจความเสียหายในภาพรวมทั้งหมด
ซึ่งในวันนี้ สายการบินแอร์เอเชียก็จะนำทีมอาสาสมัครที่เป็นพนักงานของบริษัท
ซึ่งในช่วงสายของวันนี้นะครับก็จะเดินทางมาที่อำเภอขนอมเพื่อร่วมกันทำความสะอาดหาดขนอม
ซึ่งเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดนะครับ
จากนั้นในช่วงบ่ายก็จะเดินทางไปที่อำเภอปากพนังเพื่อมอบถุงยังชีพและสิ่งของจำเป็นให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่ใช้ชีวิตด้วยความยากลำบากมานานกว่า ยี่สิบ วันแล้วครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ยังคงบอกให้ประชาชนทุกคนเฝ้าติดตามสถานการณ์ฝนต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมนะครับ
หากผ่านพ้นวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมไปแล้ว แล้วไม่มีสถานการณ์ใหญ่เกิดขึ้น ชาวบ้านก็จะเบาใจลงและสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติครับ
เจนศักดิ์แซ่อึ้งข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ